เรื่องนี้หลายคนเอามือทาบอกตกใจเพราะว่าหมอธีรวัตร
มีคำว่าแม่ง มีคำว่า เตี้ย ฮะ

ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะฮะท่านบอก

เบา คือถ้าเกิดว่าใครอยากฟังปากพี่ต้นเนี่ยนะ
ไปอ่านเพจของหมอธีรวัตรได้

คำนี้ท่านเบลอของท่านเองแล้ว

ว่ามันต้องเป็นคำนี้แน่ในสารระบบคำด่า
หมอแบบเฮ้ยคุณหมอครับผมเห็นท่านเนี่ยเป็นท่านสุภาพ

เจอสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของเรื่องทีมงานหน้าด่าน

บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านก็ทำงานอย่างเต็มที่
แต่คนบนหอคอยสั่งสั่งสั่งสั่ง
และสุดท้ายแล้วสถานการณ์มันไม่เป็นไปอย่างที่คิด
คนสั่งก็สั่งไปพร่ำเพื่อคนทำก็ลำบากยากแค้นฮะ
ทุกวันนี้หมอธีรวัตรถึงขั้น
ต้องมีการสะบดคำเดือดออกมา
และสุดท้ายขออภัยที่ไม่สุภาพ
ไม่ต้องขออภัยฮะมีแต่คนบอกถูกต้องแล้ว

เหมือนอย่างที่บางท่านบอกผมมันแรงไปแล้ว
และงานนี้ผลสืบเนื่องจากเรื่องของสถานการณ์โควิด

ท่านบินจากสุรินทร์ไปฟินที่ภูเก็ต
แล้วไปถ่ายรูปกับลุงตู่นายกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย
ประธานหอการค้าที่สุรินทร์ก็คือท่านวีรศักดิ์พิษนุวงศ์
ท่านบอกแล้วท่านไปตรงนี้ได้ไงท่านแซนบล็อกไง

ดังนั้นฉีดครบสองเข็มไปเหยียบบนแผ่นดินภูเก็ตได้
ท่านฉีดแล้วแล้วไปไปมาหลังจากภูเก็ตจบงานเด็ดเสร็จเลย
เพราะว่าท่านติดโควิดและเมื่อท่านติดโควิด
คนที่เซลฟี่กับท่านก็คือลุงตู่
ลุงตู่คราวนี้ก็งานงอกว่าตกลงจะติดโควิดหรือเปล่า
แต่ตามรายงานบอกว่าตรวจแล้วนะตรวจแล้วไม่ติดโควิด
ยังสามารถทำงานได้แต่อาจจะไปพบปะคนอื่นอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้ว
อาจจะต้องอยู่ในห้องทำงานของท่านทำงานผ่านโลกออนไลน์

ส่งกำลังใจให้ลุงตู่ไวหายป่วยไว
แล้วก็กลับมาทำงานอย่างแข็งไขกันต่อไปลุงตู่งานงอกครับ
ส่วนตัวเลขวัคซีนเป็นยังไงบ้าง
ตัวเลขวัคซีนเมื่อวานนี้ก็เป็นตัวเลขของวันก่อนนะฮะ

โอ้หลักแสน หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด โดสอ๋อ
ส่วนภาพรวมเป็นยังไงภาพรวมฉีดก็สิบล้านกว่าโดส
ล้านกว่าโดสตามที่มีการตรวจสอบไว้ก็

แต่ละล้านแต่ละล้านสิบล้านสิบเอ็ดล้านค่อนข้างนานสิบล้าน
ดังนั้นนับเวลาเหลือเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวัน
เป้าหมายร้อยล้านโดส
ดูแล้วถอนหายใจพอสมควร
ส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะฮะ
ให้กำลังใจกันหนักเลยนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ด่านหน้านะคะ